กระแสที่เรียกว่าพูดเกินความจริงไปนะ
เพราะว่าการรักษาของเราเนี่ยก็เรียกว่าได้รับมาตรฐาน

ถ้าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้มีโอกาสเผชิญเหตุจริงๆ

คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเราทำงานไปน้ำตาไหลไป
พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข้อความอะไรที่อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง
มันก็จะทำให้เกิดความไม่สบายใจ
ทำให้การทำงานเรารู้สึกลำบากขึ้น รู้สึกกำลังใจถดถอย
เราไม่ได้มีส่วนในขั้นตอนไหนของกระบวนการยุติธรรม
สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราต้องการให้ผู้ที่ป่วยได้รับการรักษาได้ตามมาตรฐาน
มีกระแสข่าวเรื่องเหมือนกับได้รับการรักษาที่ที่เหมาะสม
จริงๆผมยืนยันได้ว่าเหมาะสมอยู่แล้ว
ที่คุณหมอบอกว่าเออตอนนี้ปอดเริ่มหายดีแล้วนะก็ก็ดูแลอยู่ตลอดแหละครับ
ไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่ดูแลถึงเริ่มจะหายดีก็ต้องหายขาดครับ
ถึงจะถึงจะให้ได้ย้ายเหมือนเหมือนผมนี่แหละ

ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือไม่ใช่คนไทยเราก็ดูแลเหมือนกันหมด
ผมกล้าสาบานเลยครับถ้าผมพูดเท็จเตรียมกันหรือว่าสมรู้ร่วมคิดกันมาก่อนเนี่ย
ไม่ต้องออกไปจากโรงพยาบาลนะครับให้อยู่ที่นี่ตลอด
จนว่าตัวเองสิ้นไปอะไรก็ได้ครับ
ผมพูดจริงครับผมกล้าสาบานเลยว่ารับรองเลยครับ
รับรองว่าสิ่งที่ผมพูดมาทุกอย่างเป็นความจริงครับ ให้รบกวนท่านผอแนะนำตัวต่อกล้องหน่อยครับผมครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วัชชัย มิ่งบรรเจิดสุขนะครับ
ปัจจุบันรักษาราชการผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับ
ผมก็เป็นเป็นแพทย์ประจำของกลุ่มงานอายุรกรรมนะครับ
เป็นหัวหน้ากลุ่มงานอายุรกรรมแล้วก็หัวหน้าองค์กรแพทย์
ดูงานตรงนี้มาก็ประมาณจะเกือบยี่สิบ

ใช่ครับอยู่ที่นี่มาเกือบยี่สิบปีแล้ว
ปกติการจะ พิจารณาส่งผู้ป่วยไปรักษาภายนอกเนี่ย
ส่วนที่หนึ่งเราพิจารณาจากระดับอาการผู้ป่วย
ส่วนที่สองเราพิจารณาจากศักยภาพของโรงพยาบาล
ว่าเรามีความพร้อมด้านของยาหรืออุปกรณ์ขนาดไหน
ถ้าพิจารณาแล้ว ผู้ป่วยอาการเพิ่มขึ้นโดยที่อุปกรณ์เราไม่เพียงพอนะ
อันนี้มีความจำเป็นที่เราจะต้องส่งตัว
จริงๆแล้วเราก็ดูตามตามอาการคนไข้นะครับ

ถ้าเกินศักยภาพคือเราต้องให้โอกาสเขาอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นอันไหนที่เราสามารถดูแลได้ เราดูแล ให้ดีที่สุด
แล้วก็เพื่อลดภาระกับโรงพยาบาลภายนอก
จำนวนคนป่วยก็ยังยังเยอะอยู่
เตียงที่เราทนภายนอกเนี่ยมันก็มันก็ตึงอยู่แล้ว
ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะมองภาพรวมทั้งหน้าที่ของเราที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ต้องช่วยคนอยู่แล้วในส่วนของกรมราชทัณฑ์เองแล้วก็ภาพรวมด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นผู้ป่วยโควิดเนี่ย
ในวอร์ดโควิดภายนอกเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าญาติเยี่ยมไม่ได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่ยิ่งยิ่งโอกาสเข้าไปในพื้นที่ยิ่งลำบาก มันจะมีปัญหาอันที่หนึ่งเรื่องการควบคุมความปลอดภัย
กรณีเราเราไม่ต้องมองด้านการเมืองนะครับ เช่น ถ้ามีผู้ป่วยที่เป็นยาเสพติดคดีรายใหญ่
ผลิตเองขายเองอย่างเงี้ยคดีสูงมากโทษตลอด เกิดไปอยู่ แล้วก็เขาจริงๆยัง ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้

มันมีความเสี่ยงสูงมากที่มีโอกาสเกิดสถานการณ์ไม่ปกติ
เราก็เลยจำเป็นจะต้องพิจารณาในหลายๆด้าน
ประเมินแล้วว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ย

สามารถรักษาที่นี่ได้

ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน พอเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ในระยะยาวเราเราจะตอบสังคมได้ว่า

การตรวจก็เลยได้ได้ค่อนข้างรวดเร็ว
แล้วการ detect ผู้ป่วยเนี่ยเร็ว

ทำไมเหมือนกับ ความรุนแรง

เออแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยหลังจากเอ็กซเรย์ไปแล้วเนี่ย

คือใช้ต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นไปที่คลาวด์แล้วเราได้รับการอนุเคราะห์จากทางราชวิทยาลัยรังสีแพทย์ ประมาณ
คุณหมอประมาณ สองร้อย กว่าท่านเนี่ยที่ช่วยสนับสนุนในการอ่านฟิล์ม
ดึงเอากลุ่มที่มีความผิดปกติในปอดแต่ยังไม่มีอาการ ออกมา ได้รับยาให้การรักษาให้เร็วที่สุด
เราเราเชื่อมั่นว่าเราให้เร็วกว่าภายนอก
น้องๆปลอดภัยดีฮะ ทุกคนแข็งแรงครับ
รับรองว่ากลับไปอยู่ในอ้อมอกคุณแม่
หลังจากได้รับอิสรภาพแข็งแรงเหมือนเดิมทุกคน

และอยากให้สมาชิกของทุกท่านเนี่ย

ที่อยู่ในการกำกับดูแลเนี่ย

แต่เป็นโรงพยาบาลที่มีลูกกรง

มภาษาอินโจมตี